พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาต้องลุกเหมือนกันนะ
สีสันการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากทมในโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าดุเดือดนะครับ แล้วก็ลีลาแตกต่างกัน
ไปคอนเทนต์ก็ต่างกันตามแต่ละสไตล์ของผู้สมัครแต่ละคน เรามาไล่เรียงจากที่เรียบเรียบ
แกเปิดแอคเคาน์ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยเพื่อปล่อยคลิปลงพื้นที่หาเสียงจริงแล้วก็แนบนโยบาย
เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับ แต่ละคลิปเนี่ยยังคงฟอร์มความสุภาพเรียบร้อย โชว์ความเข้าถึง
ใกล้ชิดชุมชนด้วยนะฮะ ค่ะ ส่วนคุณสิทธาธิวารีผู้สมัครจากพรรคไทยสร้างไทยนะคะท่านนี้ไม่ได้มี
พื้นที่หาเสียงตามสถานที่ต่างๆนะคะและที่เป็นสีสันมากหน่อยก็น่าจะมีเนี่ยแหละค่ะนี่ ลีลาการ
เต้น ติ๊กต๊อก ประกอบเสียงเพลง นอกจากคุณสิทธาจะเต้นโชว์แล้วนะคะ ยังไม่ลืมแปะข้อความขอ
คะแนนเสียงเอาไว้ท้ายคลิปด้วยอยากให้ดูช่วงนี้หน่อยค่ะ

โหเต้นพริ้วเลยนะ มาดูคุณรสนา

ถือว่าเป็นผู้สมัครที่ รุกสังคมโซเชียลแบบเอาจริงเอาจังดูท่าทีของเธอสิ
ทีมงานครับขยันทำคลิปเรียกคะแนนจากชาวเน็ตทั้งบน เฟซบุ๊ก และ ติ๊กต็อก
แต่ละคลิปเนี่ยนะจะเห็นเลยดุเด็ดเผ็ดมัน
ให้มันถูกใจคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้ครับ
ยังตอกย้ำด้วยคลิปแนวถามตอบ ถือเป็นรูปแบบการปราศัยแบบย่อมๆ
บนสังคมออนไลน์อีกหนึ่งคลิปหนึ่งคำถามกับหนึ่งนโยบายครับ
ค่ะ ไปดูอีกสักคนนะคะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ซึ่งก็เป็นผู้สมัครอีกคนที่เปิดแอคเคาน์ขึ้นมา
เพื่อหาเสียงจากชาวเน็ตโดยเฉพาะเหมือนกัน
แต่ละคลิปก็จะมีใส่เพลงตัดภาพแบบหวือหวาหน่อยนะฮะ
เรียกได้ว่างานนี้โดนใจวัยรุ่นค่ะ
ซึ่งนอกจากมีทีมออนไลน์แล้วคุณอัศวินยังได้คนใกล้ชิด
ก็คือลูกชายพงศกรขวัญเมืองที่ช่วยทำคลิปออกมาเชียร์คุณพ่อด้วย

ง เพลงล่าสุดที่ฟัง ตีห้า มันช่วงนี้ไม่ได้ฟังเพลงเลยมันจะเดินหาเสียงอยู่นี่ไง อย่าลืมไปเลือกละกัน นี่ไง เออ ก็ได้เห็นหลากหลายอิริยาบถนะคะ เออ ฮะ ครับ